เป็นสโมสรวอเล็กบอลหญิงที่ประสบความสำเร็จมาก
เพราะว่าตลอดสองปีที่ก่อตั้งสโมสรมา
สามารถคว้าแชมป์ได้ถึงห้ารายการด้วยกัน
และตอนนี้ค่ะก็กำลังอยู่ในเส้นทางการป้องกันแชมป์เอเชียด้วยนะคะ
ซึ่งนอกจากตัวผู้เล่นจะสำคัญแล้ว
อีกหนึ่งอย่างที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
นั่นก็คือการบริหารจัดการทีมที่ดีติดตามได้จากรายงานค่ะ
การประกาศศักดาคว้าแชมป์สโมสรเอเชียเมื่อปีที่แล้ว
ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการวอลเลย์บอลไทย
เพราะทำให้หลายสโมสรในประเทศหันมาพัฒนาทีมให้ดีมากยิ่งขึ้น
เพียงแค่ปีแรกที่ขึ้นมาเล่นในไทยแลนด์ลีก
ความสำเร็จที่ได้มาต้องชื่นชมในระบบการจัดการของทีมที่ชัดเจน
แบ่งเป็นด้านเทคนิคและด้านบริหารนอกสนาม
เบื้องต้นเนี่ยที่เราต้องเรียนตรงว่าเรามาทำวอเล็กบอล
เพราะเราต้องการจะยกระดับนักกีฬาของเรา
มีศักยภาพเทียบกับนักกีฬาระดับเอเชียระดับโลกได้นะครับ
ด้านกัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาว
ที่เคยไปเล่นอาชีพที่สาธารณรัฐประชาชนจีน
รัสเซีย เวียดนาม และตุรกี
มีศักยภาพเทียบเท่ากับสโมสรในต่างประเทศ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มต้นเข้ามาเล่นร่วมงานกับ บี จี
คือรู้สึกว่าการที่คือนักกีฬาเนี่ยมีความพร้อมทุกอย่าง
คือบีจีจัดแจงอะไรทุกอย่างเหมือนเหมือนตอนที่พี่ไปเล่นอยู่ต่างประเทศ
คือเขามีระบบการจัดการอะไรดีมากแล้วเป็นมืออาชีพมาก
ซึ่ง พี่พูดได้เลยว่า บี จี เป็นเป็นทีมเดียวที่ทำทีมทำทีมลีกเป็นมืออาชีพที่สุดแล้วในไทยค่ะ
แน่นอนว่าศึกชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้
หลายทีมหวังที่จะโค้นทีมบางกอกกาส
คงต้องส่งแรงใจไปช่วยทีมกระต่ายสาว
ให้ป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้อีกสมัย
เพื่อพิสูจน์ให้ชาวเอเชียรู้ว่าปีที่แล้วตัวแทนจากประเทศไทยไม่ได้ฟลุกคว้าแชมป์มาครอง
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน